มีการโชว์อาบน้ำด้วย
ของนิกกี้พิมพ์นะคะรวมทั้งหญิงสาวคนหนึ่งนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะนิกกี้และพริตตี้สาวคนนี้

บอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการจริงไม่คิดว่าจะเป็นข่าว
แต่ว่าถูกไปค่ะสี่ข้อหาเต็ม
ต็มๆนะคะ นิกกี้บอกไม่รู้ ไม่รู้ว่าอันนี้ผิด
ใช่บอกว่ากะว่าจะทำแล้วก็เก็บไว้ดูกับเพื่อน

และนางสาวไอลาดาสุกเกษมหรือว่าไอซ์ค่ะ
ทนายความเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน
กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอัธยกรรมทางเทคโนโลยี

ฐานร่วมกันทำภาพอันมีลักษณะลามก

กระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนัน
โดยเปลือยหรือเปิดเผยร่างกาย
รวมทั้งหมดโดนไป สี่ ข้อหาด้วยกัน
หลังจากเขามีคลิปนี้ออกมา

คุยช่วงแรกก็จะเป็นการคุยกันก่อนนะคะ
จากนั้นก็เริ่มมีการถอดเสื้อผ้าบางส่วนบางชิ้นออกไป
หลังจากนั้นก็เริ่มโชว์อาบน้ำ
ในคลิปนี้คุณนิกกี้นี่คึกคักมากนะ

เขาพูดคุยกันนั่นแหละจากบทสนทนาเขานั่นแหละนะคะ
ซึ่งมีผู้ชมไลฟ์สดครั้งนั้น
กว่า๑ล้านคน
นี่ไลฟ์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน
ค่ะเขาไม่คิดว่าจะมีคนมาดูเยอะขนาดนี้นะคะ
และที่สำคัญมีการกดแชร์ต่อไป
แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเต็มไปหมดเลยนะคะ
นิกกี้ระบุว่าการไลฟ์สดทำขึ้น

ไม่มีเจตนาทำข้อมูลลงคอมพิวเตอร์
และไม่ได้ทำเพื่อการโฆษณา
ไม่ได้จะโชว์ลามกอนาจารย์ไม่ขายสินค้า
แล้วก็ยืนยันว่าระหว่างที่มีการถ่ายทอดสด
มีการปกปิดอะไรฮะ
ปกปิดอวัยวะเพศไว้ตลอดเวลา
ปิดไว้ไม่ได้เปิดไม่ได้ให้เห็น

จากนี้เขาบอกด้วยนะคะบอกว่าปกติแล้ว
แต่ภาพที่นำเสนอวันนั้นไม่ได้ถูก
แต่ถ้าคุณผู้ชมได้ดูในคลิปนะในเฟสไลฟ์
เขาบอกว่านอกจากมินิกกี้กับน้องผู้หญิงคนนี้แล้ว

ก็มีคนใส่หน้ากากลิงซึ่งเป็นชาวสิงคโปร์
แล้วก็นิกกี้บอกว่ายังมีภรรยาของเขาร่วมอยู่ในห้องด้วย
แต่ปรากฏว่าพอหลังจากที่ไลฟ์วันที่ ยี่สิบห้า เมษาใช่ไหม
หลังจากนั้นแค่วินาทีนึงและอีกวันหนึ่งเนี่ยก็โอ้โห
สื่อตีข่าวเลยนะพาดหัวข่าวทำนองที่ว่าเป็นการอนาจารย์
และด้วยความที่ตัวเองเป็นคนที่มีอารมณ์โมโหง่าย
เนื่องจากเป็นโรคไบโพล่าหรือว่าโรคอารมณ์สองคั่ว
จึงทำคลิปตอบโต้สื่อด้วยถ้อยคำรุนแรง

เสียใจมากที่ทำแบบนั้นออกไป

รวมทั้งที่พูดกับสื่อไปแบบนั้น
ยืนยันว่าทำไปไม่ได้เป็นการอนาจารย์

ยืนยันทำไปรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ
ฟังเสียงนิกกี้ค่ะ โอเคไลฟ์ไปครั้งแรกผมก็เอาภรรยาผมมาไลฟ์ด้วย นั่งคุยกันตลกตลกเงี้ย คุยกันปกติ ก็ยอดคน follow ก็เยอะ ยอดคน follow เยอะ เสร็จเขาก็บอกเออ work พี่ช่วยอีกทีได้ไหมอะไรเงี้ย ทีนี้ผมก็เออได้ แต่ว่า พี่ไม่อยากไลฟ์คนเดียวนะ
ว่าถ้าไลฟ์คนเดียวมันคนไม่มีใครดูอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยก็เลยโทรไปหาเพื่อนพอดีมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อตี้อะนะฮะเขารู้จักเน็ตไอดอลคนเนี้ยชื่อไอซ์
ซึ่งผมเคยได้แชทกันแต่ไม่เคยได้คุยกัน
เห็นน้องอาบน้ำโชว์อยู่แล้วปกติอย่างเงี้ย

แล้วก็สัมภาษณ์กันหยาบ
ใช้คำแบบหยาบโลนอะไรอย่างเงี้ย
วัตถุประสงค์ก็ทำเพื่อดูกันเองนะ ไม่ไม่ได้ดูกันเอง

ไม่ได้โดนตัวผู้หญิงไม่ได้ หลอกลวง
ไม่ได้ชักจูงไปในทางที่ไม่ดีอะไรอย่าง
เครียดเครียดหลายวันจริงคือที่ทำไปก็โดยรู้เท่าไม่ถึงการ แล้วก็ไม่นึกว่ามันจะเป็นข่าวอย่างนี้ครับท่าน ครับ เอ๊ะนี่จะเป็นคำคิดติดปากหรือเปล่าเนี่ยรู้เท่าไม่ถึงการ เพราะว่า
พอเราเสนอข่าวนี้คุณผู้ชมส่งเฟสเข้ามาเยอะเลย

หลังจากนั้นนะคะนิกกี้บอกว่า
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาพอคลิปออกไปแล้วก็เป็นปัญหาแบบนี้

และอาจจะเลิกเล่นเฟซบุ๊กไปด้วย
เขามีความคิดเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เคยเห็นคนอื่นทำเหมือนกันนะ
แต่พอตัวเขาทำกลับเป็นความผิด
ทั้งที่ในคลิปไม่ได้มีการถอดเสื้อผ้า

รวมทั้งไม่ได้ล่อลวงผู้หญิงไปในทางที่ไม่ดีด้วย

ตำรวจใช้เวลาสอบปากคำเมื่อวานนี้ค่ะ
ชั่วโมงนะคะทั้งคุณนิกกี้แล้วก็นางสาวไอลาดาเนี่ยนะคะ

คุณนิกกี้แล้วก็ไอลาดานี่ออกทางด้านหลังสอนอเลยนะ
เป็นการหลีกเลี่ยงไม่อยากให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
แต่สุดท้ายเอาเป็นว่าตำรวจแจ้งข้อหานี้นะฮะ
ร่วมกันนำข้อมูลลามกเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
แล้วก็บันทึกภาพลามกเพื่อการค้าแจกจ่าย
ก่อนที่จะสรุปสำนวนส่งอายการยื่นฟ้องศาลต่อไปนะครับ